จำ มัม เหอะจริง นะน้อง เอ๋ ย จำ มัมจริงๆ นะน้อง เอ๋ย
ไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่า

โอ้ยจริงเลยคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้เดี๋ยวได้ฟังกันสดๆแน่นอนของอาชัยเมืองสิงห์
แต่ร้องโดยฟลุ๊กไอน้ำ

จำมันเสียจริงนะน้องเอ๋ย
ไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่า
โยดย้อยหยาดเยิ้มไม่เบา
อกตันเต่งตึงเอวเว้า

จริงนะน้องพี่ เชฟดีโซพี่เข้าท่า
วบอันผ่องพันงามตา หน้าผากน้องโหนกนูนเต็มหน้า
เตะลูกกันตาโซภาโซพี ยามน้องเดินสะโพกยายัง
พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน
อยากเก็บเอามาใฝ่ฝัน ได้รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี
จำมันสิจริงนะน้องนางขาวจังผิวดังสำลี
บั้นท้ายโยกย้ายยวนยี ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มี
จะมั่มอย่างนี้ สวยดีแม่ขวัญตา

มีมีมีมีมี
มีมีมีมีมีมี
จำมั่มซะจริงนะน้องเอ๋ยไม่
นั้นเต่งตึงเอวเว้าจะมาไม่เบาและน้องเข้าตำรา
จำมันสิจริงนะน้องพี่ เชฟดีโซพี่เข้าท่า
วบอันผ่องพันงามตา หน้าผากน้องโหนกนุ่มเต็มหน้า
เตะลูกกันตาโสภาโสภี ยามน้องเดินสะโพกยายัง
อยากเก็บเอามาไฟฝัน อยากเก็บเอามาไฟฝัน
จำมั่มสิจริงนะน้องนางขาวจางผิวดังสำลี
บันท้ายโยกย้ายยวนยีอะ ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มี
จะมัมอย่างนี้สวยดี
แม่ขวัญตา
ขอต้อนรับปุกไอน้ำ

สวัสดีค่ะ โอ้โห สนุกมัน
มากโอ้โหคุณแป๊บนึงนะเมื่อกี้เต้นอยู่ข้างเวที

ผมเห็นด้านข้างนี้แทบจะกระโดดกันแล้ว
จาก จากตำนานคุณผู้ชมค่ะลงรักคนมีเจ้าของแน่ตอนนี้กลายมาเป็นจำมัมเสียจริงนะน้องเอ๋ยเป็นยังไงบ้างคุณค่ะมาทำโปรเจกต์นี้ได้ไง ม่วนมาก อ๋อตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกว่า ช่วงนี้ ค่ะ
เทนเมนต์อยู่แล้วแล้วที เนี้ยโปรเจกต์เนี้ยมีนำเสนอมาจากทา ค่ะ
ก็พ่อชายเมืองสิงห์เนี่ยให้ให้ให้เพลงมาให้เราเลือกมาหกเพลง

ก็นำทั้งหมดมาหลาย ๆ เพลงมาร้องในสไตล์ทำดนตรีใหม่

พูดง่ายว่าฟังเพลงของพ่อชายเมืองสิงห์ในสไตล์ฟลุกไอน้ำนั่นเอง
ก็เลยเป็นฟลุ๊กใจสิ

และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเขาเอาเพลงมาร้องอะไม่เสียตังค่าลิขสิทธิ์สักบาท
แป๊บนึงนะคุณฟุ๊กคุณใช้คาถาอะไรเหรอคะ
คุณมีมนต์อะไรหรือเปล่า แกใจดีมากเลย
จริงผู้ชายบอกว่าคือไม่อยากให้เพลงของพ่อหายไปไหน
อยากให้ทุกคนนำกลับมาให้ให้เข้าร่วมยุคร่วมสมัยอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ
ก็เลยได้โอกาสก็ตอนแรกที่เสนอมาแล้วก็รับทันทีเลยว่ามัน ค่ะ
มันหาโอกาสที่ไม่ได้ง่าย ยิ่งพ่อชายเป็นศิลปินแห่งชาติของเราด้วยครับ
ก็เลยรับโอกาสนี้เอาไว้เลยครับ ที่เห็นไปแล้ว
จำมามีเมียพี่มีชู้ ใช่ เป็น เป็น
เป็นเพลงสนุกทั้งหมดเลยของพ่อชายเมืองสิงห์ที่ทุก คนนึกออก อ๋อ

ใครยังไม่ได้รีบไปดูนะคะ
สวยเซ็กซี่เต็มจอไปหมดเลยค่ะ
อยากจะกระซิบถามว่าภรรยาคุณไปเฝ้าหรือเปล่าคะ
วันวันถ่าย เอ็ม วี ไม่ได้ไปครับก็เลยฟรีนิดหนึ่งครับ

ก็มีในจ้ำม่ำนี้ครับจ้ำม่ำมากไซส์ไปเริ่ม เลยอ่า ต้อง อ๋ อไหน
ต้องลองไปติดตามดูครับ พูดถึง

จะเข้าวงการหรือจะเป็นนักฟุตบอลหรือจะทำอะไรคะ
ตอนนี้ก็เขาเรียกอะไรอะฝึกฝึกให้ ให้หลาย ๆ คนได้แบบว่า

ตอนแรกที่ ที่สนใจตอนแรกเขาก็สนใจดนตรีนี่แหละครับอ๋อ
ฝึกร้องเพลงฝึกอะไรจนมาเล่นกีฬามาเป็นฟุตบอล
ตอนนี้ก็โตขึ้นแล้วคนโตก็อายุจะสิบหกแล้ว
ตอนนี้ก็เขาก็เล่นทุกอย่างกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ไปทางเกมเมอร์บ้าง

เขาไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธมาที่อุดรธานี
นีเลยไปขออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าจ๊ะ

เราก็จะต้องไปสักการะทุก ๆ ครั้งไป
ไปอุดรเราก็ได้ไปครับก็หลักๆก็คือขอให้ครอบครัวมีความสุข
แล้วก็การงานดีให้ทุกคนยังชื่นชอบในตัวเรา
มีอะไรที่แบบเป็นความเชื่อพิเศษบ้างไหม?
ทุกอย่างที่คู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้ว ผมว่าทุกคนที่ที่ไปกราบไหว้อะมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้ว
เราไปเยือนสถานที่นั้นจังหวัดนั้นเราต้องไปสักการะแล้วก็ไปเคารพเขาหน่อย
เพื่อเป็นสิริมงคลเหมือนว่าเราไปเล่นสถานที่นี้
ก็เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่เราก็ต้องกราบไหว้
เราไอ้นี่ไงเดินทางบ่อยไงแต่ก่อนทัวร์คอนเสิร์ตใช่ไหมเราก็ต้อง ไหว้ เราถึงทุกที่ ใช่ ก็ต้อง

เล่นคอนเสิร์ตทุกที่ครับ
หมายถึงว่าไปถึงอย่างปลอดภัย

ไม่ถึงแบบว่าถึงการทำบุญ ทำบุญ

อีกไหมแต่ว่าเพลงจ้ำม่ำเพิ่งปล่อยได้แค่สามสัปดาห์เองเนาะ

นี่แจ๊กกะลีนก่อนเลยนะคะ

อย่างอาชายจะได้เจออาชายบ้างไหมคะพ่อชายเมือง

จริงๆพ่อชายต้องมาด้วยแต่ว่าสุขภาพพ่อชายช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรง ค่ะ

ค่ะแต่ว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวไปกราบไหว้ท่านแน่
โอ้นะคะ ทำงานต่างจังหวัดเนาะ ใช่ค่ะ
ทำงานต่างจังหวัดแบ่งเวลายังไงบ้างอะลูกด้วยภรรยาด้วย
จริงๆตอนนี้หลักๆก็ก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วครับก็คือ

กัสทางนี้ตลอด อยู่ไม่สุขแล้ว ตอนแรก ตอนแรกเขาอยู่บุรีรัมย์

เข้าบ่อยขึ้น ใช่ เขามีเหตุมีผลเห็น ไหมค่ะ
นอกทางหรอกสุดท้ายให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ

ฟังเพลงพ่อชายเมืองสิงห์ในสไตล์ฟลุกไอ้น้ำ

ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ